ถามตรงๆ ร่วมกับ Only Camry ยากที่ใครจะตามทัน
สนับสนุนโดยเอกลักษณ์ใหม่ในแบบที่เป็นคุณ โอลี่คัมรี่
ทางหน่วยสืบสวน ของตำรวจภูธรภาคสี่
ได้พบว่า มีกระบวนการ ในการที่ มีการกระทำผิด
เติม มาจากการกระทำผิด ของคดี ที่ตัดสินไปแล้ว นะครับ
ขณะนี้ การดำเนินการตรงนี้ พบว่า มีการกระทำเป็นกระบวนการ นะครับ
มีการกระทำเป็นกระบวนการ อยู่ระหว่างการสืบสวน สอบสวน
ขอให้เป็นเรื่องของกระบวนการยุติธรรมก็แล้วกันนะคะ
วันนี้คุณครูก็ขอขอบขอบคุณขอบคุณ ผู้สื่อข่าวทุก
ทุกๆค่ายทุกๆสังกัดนะคะทุกๆช่อง ที่ค่ะเพื่อนครูเพื่อนครูทั่วประเทศนะคะ เพื่อนครูทั่วประเทศ
ที่ให้กำลังใจแล้วก็ขอบคุณสื่อมวลชนทุกช่องที่
ที่ให้คุณครูจอมทรัพย์นี่มีจุดยืนในสังคม
มีจุดยืนมีที่ยืนให้สังคมได้ยอมรับคุณครู
ผมเชื่อนะวันนี้ว่าเธอเป็นผู้บริสุทธิ์ไม่ได้กระทำความผิด
เฮ้ยเธอไปจ้างในศัพท์มาเพื่อจะให้มันเป็นแพะ
อยู่ๆมนุษย์ที่ไหนมันจะมาเป็นแพะให้
สองเธอมีสตุ้งสตังค์ซะเมื่อไหร่
วันที่จะมาให้ผมเป็นทนายความเธอก็ไม่ได้มีต้งตังอะไรเยอะแยะ
หมดเนื้อหมดตัวขนาดนี้และที่สำคัญ
อย่าลืม ถ้าเธอขืนทำอย่างนี้คุก
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมค่ะยังตามกันต่อสำหรับคดีครูแพ้ณ
วันนี้ชื่อยังเรียกคดีนี้แบบนี้อยู่นะคะคุณผู้ชม
แต่อย่างที่ว่าไปค่ะตกลงเป็นแพ้
หรือว่าจะพลิกตกลงเป็นแพ้หรือเด็กเลี้ยงแกะ
คือมันมันมั่วมันมั่วกันไปหมดแล้วค่ะคุณผู้ชมตอนนี้
แล้วคนที่ตามข่าวนี้เนี่ยแสดงตัวค่อนข้างชัดเจนนะคะว่าใครเชื่อแบบไหน
ใครถือหางใครใครคิดว่าใครกันแน่ที่ผิดนะคะ
จนกระทั่งล่าสุดมีสองเพจดังค่ะคุณผู้ชมถ้าคุณผู้ชมอยู่ในโลกออนไลน์จะเห็นว่า
เขาเหมือนจะวางเดิมพันกัน และเขาสองคนนั้นหนึ่งคือประธานชมรมช่วยเหลือเหยื่ออาชญากรรมนะคะ
คุณอัจฉริยะเรืองรัตนพงศ์และอีกหนึ่งคุณณัชพลสุพัฒนะหรือมาร์คมาเฟียเขาเรียกกันแบบนี้ค่ะ
คนที่เป็นคนเปิดรับบริจาคเงินช่วยครูจอมทรัพย์สวัสดีค่ะทั้งสองท่าน สวัสดีค่ะสวัสดีครับ
ดิฉันเข้าใจถูกไหมคะว่าคุณสองคนประกาศกันผ่านเพจของตัวเองซึ่งต่างฝ่ายต่างมีคนตามอยู่เยอะเนี่ยว่าเดิมพันไปเลย
ตกลงครูจอมทรัพย์แพ้ไม่แพ้แล้วเงินที่เดิมพันนี้จะเอาไปช่วยครูล่ะถ้าพิสูจน์แล้วว่าครูเป็นแพ้
พี่มาร์คก่อน พี่ประกาศยังไง พี่เอายังไงจุด
ประกาศเลยถ้าเกิดว่า ครูเป็นแพ้นะครับผมก็จะช่วยเงินไปหนึ่งล้านบาท
หนึ่งล้านนะ อ่าหนึ่งล้านถ้าเกิดครูไม่ได้เป็นแพะไอ้ครูเป็นครูเป็นเด็กเลี้ยงแกะ ผมก็ไม่อยากให้ครู อ่า
ก็ยินดีที่เอาเงินนี้มาเดิมพันกับพี่ ถ้าพี่แพ้ผมผมก็ได้เงินสองล้านมาให้ครู
นี่ผมก็ท้าไปแบบนี้เพราะว่ามันไม่มีอะไรจะต้องเสีย

ผมไม่ใช่ตำรวจผมไม่ใช่ทนายความผมคือคนธรรมดาคนหนึ่งที่เสพข่าวนะครับ
ผมก็มองดูจาก วิจารณญาณส่วนตัวว่า นั่งดูข่าววันแรก
การเยียวยาสองร้อยบาท ใช่ไหมแล้วก็เรื่องราวเกิดมาเป็นแพะ อืม
นั้นผมเชื่ออยู่แล้วล้านเปอร์เซ็นต์ว่าประเทศไทย
มีแพ้แล้วก็ไม่ได้มีตัวเดียวด้วย
มีแพ้เยอะแยะหมดเลยทีนี้มีเคสคนที่ประกาศตัวว่าเป็นแพ้
แต่พร้อมที่จะชนกับตำรวจซึ่งอยู่ดีเนี่ย มนุษย์ธรรมดาเนี่ย
สมมุติว่าคุณฆ่าคนตายนะคุณฆ่าคนตายคุณติดคุกปีครึ่งเนี่ย
คุณว่าแล้วคุณได้อภัยโทษออกมาปีครึ่งคุณว่าคุณคุณรู้สึกไง
คุณติดคุกนานไปหรือว่าน้อยไป ใช่ไหมถ้าผมนะติดคุกปีครึ่งนะ อืม
แล้วผมฆ่าคนตายไปหนึ่งคนเนี่ยผมยอมรับ แล้วผมจะยกมือท่วมหัว
นี่โชคดีของเราแล้วที่ได้รับอภัยโทษออก มาใช่ไหมครับ อ่า อ่า
อันนี้แล้วใครจะวิ่งไปหาคุกอีกรอบนึงใช่ไหมบอกมนุษย์อะไรวะ
คือคุณติดคุกเนี่ยคุณทำคนตายหนึ่งคนแล้วคุณติดคุกไปหนึ่งปีเนี่ยนะ
ผมว่ามันสะสมมันเบาไปด้วยใช่ไหมครับแล้วอยู่ดีแบบอ่า
หลุดคุกมาแล้วจะวิ่งหาคุกอีกรอบเพื่ออะไร คือนี่คือว่าทำไมถึงกล้าวางเดิมพัน
ผมกล้าวางแต่มัน เพื่อช่วยครูรอบล่าสุดเพราะเชื่อว่าติดคุกมาปีครึ่ง
ไม่อยากเข้าคุกอีกแล้วแหละ ใช่ไหมคะคุณอัจฉริยะค่ะพี่อัดอ่า ใช่ครับ
วางยังไงคะ ก็อย่างที่บอกว่าตอนนี้คือทางเราก็ยินดีรับเดิมพันอยู่แล้ว
เพราะเราก็มั่นใจว่าคดีนี้ครูเป็นแก่นะครับจากที่เราพูดตรงแล้วว่า
คดีเนี้ยตั้งแต่แรกแล้วเรามองเนี่ยว่าครูไม่ใช่แพ้อืม
เพราะว่าครูผ่านการตัดสินของศาลมาแล้วแล้วตอนนี้ที่อ้างว่ามีพยานหลักฐานใหม่คือมีนายสับวาปีเนี่ย
นะครับมันก็มีความผิดปกตินะครับเพราะว่าขบวนการเนี่ยที่ทำกันเป็นขบวนการเนี่ย
เริ่มจ้างนายศัพท์เนี่ยตั้งแต่ปีห้าเจ็ด นะครับโดยขณะนั้นครูอยู่ในเรือนจำ
ต้องบอกก่อนว่าขณะนั้นครูอยู่ในเรือนจำซึ่งขบวนการเนี่ยได้มีการติดต่อเนี่ยเดิมก่อนหน้านี้
ไม่ใช่ว่าจ้างนายศัพท์ก่อนนะ ไปจ้างนายเสิร์ชก่อน
ซึ่งในเสิร์ชเนี่ยกับนายศัพท์รู้จักกันในเสิร์ชเนี่ยได้มีการตกลงราคากันในราคาสองแสนบาท
อืมเพื่อจะให้มารับผิดว่าเป็นผู้ต้องหาในคดีรถชนคนตายที่เกิดปีสี่แปด
ค่ะ ทีนี้ปรากฏว่านายเสิร์ชเนี่ยบังเอิญว่าไม่มีใบขับขี่และขับรถไม่เป็น
แผนการทั้งหมดก็คือต้องยกเลิกที่หน้าโรงพัก แล้วก็เปลี่ยนเป็นนายศัพท์
ซึ่งในศัพท์เนี่ยมีรถบอยไม้คอควายห้าหกมุกดาหารสีเขียว
นะครับเป็นรุ่นอีซูซูฟัตเตอร์แซดนะครับแล้วทีนี้เนี่ยเหตุการณ์เนี้เกิดปีสี่แปด
แต่เราก็สืบค้นว่าไอ้รถปีห้าสองเนี่ยนะครับกรมการขนส่งทางบกเนี่ย
ได้มีการยกเลิกเนื่องจากว่า ทะเบียนคันนี้นะครับ ถูกยกเลิกที่
ที่กรมการขนส่งทางบกแล้ว รถคันนี้ได้มีการขายต่อไป ซึ่งในซึ่งในศัพท์เนี่ย
บอกว่าได้ขายให้กับนายเสิร์ชแล้วก็เอานายเสิร์ชมาสอบนะครับ
เจ้าหน้าที่ก็เอานายเสิร์ชมาสอบปรากฏว่านายเสิร์ชบอกว่าไม่เคยซื้อรถจากในในศัพท์เลย นะครับ อืม
แล้วนายเสิร์ชก็ยอมรับสารภาพว่า มีการจ้างวานให้เขาเนี่ย เป็น เป็นอ่า
ผู้ต้องหาแทน คือยอมรับว่าเป็นคนทำ อ่าไม่ยอมรับว่าให้ตัวเองเนี่ย
เป็นผู้ต้องหาอยู่ในที่เป็นคนขับรถชนคนตาย
ทีนี้ปรากฏว่าหลังจากที่เราทราบข้อมูลแล้วส่วนหนึ่ง
นายศัพท์เนี่ยก็ออกตัวมา มาเป็นพยานว่าในคดีที่
คดีแพ่งถูกฟ้องละเมิดฟ้องครู นายศัพท์ก็เป็นคนไปจ่ายเงินเพื่อให้มีปรากฏอยู่ในสำนวน
คดีแพ่งแล้วทีนี้พออีกส่วนหนึ่งก็คือมาปรากฏตัวว่าตัวเองเป็นผู้ต้องหาเลย
ตัวจริงมาออกรายการช่องหนึ่งแล้วทีนี้เราก็เลยถามว่าเอาแล้ว
รถของคุณไปไหนจนกระทั่งวันนี้นะครับเราเจอรถคันนี้แล้วนะครับ
อยู่ที่จังหวัดอุบลราชธานี นะครับแล้วก็เจ้าของยืนยันแล้วว่า
ให้กับผู้ใหญ่บ้านแล้วก็ผู้ใหญ่บ้านเนี่ยเอาไปขายให้กับคนที่อุบลราชธานี
ถ้าตามข่าวนี้คุณสับวาปีคือตัวละครสำคัญที่สุด
ก่อนหน้านี้ไม่กี่วันที่ออกมายอมรับว่าเอาล่ะ
ผมยอมรับแล้วว่าผมคือคนที่ขับรถจนคนตายไม่ใช่ครูใช่ไหมคะ
แต่พี่อัดกำลังจะบอกว่าจริงแล้วมันมีตัวละครก่อนหน้านี้
ซึ่งพี่เนี่ยก็เชื่อว่ามันเป็นขบวนการและมีการพยายามจะจ้างคนคนหนึ่ง
ก่อนหน้าคุณสับวาปีที่เรียกว่าคุณเสิร์ชนั่นแหละ
ทีนี้อธิบายจนถึงตอนนี้เดี๋ยวนะตอนนี้รถ
รถเนี้ยที่ถ้าตามข่าวคือของคุณสับที่ขับชนคนตายเนี่ย
รถคันนี้ตอนนี้อยู่ไหน อยู่ที่อุบลราชธานี
เป็นของใครคะ เป็นของอ่าพ่อค้าที่อ่าทำไม้ยูคา
เขารู้เรื่องไหม เขาวันนี้เพิ่งมาสอบปากคำเสร็จเรียบร้อยแล้ว
เขาบอกเลยว่ารถคันนี้ขายมาแล้วเขาก็ทุกไม้ยูคา
อยู่ที่นั่นแล้วก็มีหลักฐานการเสียภาษีทุกอย่างก่อนปีสี่แปดหมด
ก่อนปีสี่แปดอะ เอาแล้วทำไมชื่อคุณศัพท์หาถึงเจอแล้วว่าเป็นชื่อคุณศัพท์อะ
ก็คือเราสืบค้นจากว่าเขาได้เสียภาษีแล้วก็มีการต่อต่อประกัน
เราก็เลยรู้ว่ารถคันนี้อยู่ที่อุบลราชธานี
วันนี้เราก็เลย ทีมงานทั้งหมดพร้อมตำรวจเนี่ย
เดินทางไปที่อุบลราชธานีไปสอบจนเจอรถนะครับ
แล้วก็เขาก็บอกเลยว่าเขามีหลักฐานมาให้เราดูหมดเลยว่าเขาไม่ได้มาที่นครพนมเลย
รถขายก่อนปีสี่แปด เหตุเกิดก่อนเหตุเกิด รถขายก่อนปีสี่แปด
เกิดปีสี่แปด เหตุเกิดคือสิบเอ็ดมีนาสี่แปด ยี่สิบ ยี่สิบนาฬิกา
สี่สิบนาทีสี่สิบนาที อ่า เอาเท่านี้ก่อน เขาข้อมูลละเอียด
คือเอาเอางี้ฟังข้อมูลชุดนี้พี่มาร์คว่าไง ผมเลือกเฉยๆกับข้อมูลพวกนี้
เพราะว่าหนึ่งที่ผมสงสัยนะคือ พี่ไม่ได้เป็นตำรวจ
พี่ก็ไม่ได้มีส่วนเกี่ยวข้องเลยแต่พี่เขาทำไมรู้ลึกขนาดนี้
ผมก็ไม่เข้าใจนะ พี่เป็นคนธรรมดานะครับดังนั้นผมเนี่ย อ่าอ่า
โดยชาวบ้านที่เสพข่าวผมเห็นเลยว่าแน่นอนประเทศนี้มันมีแพ้
และกำลังไม่ได้รับความเป็นธรรม นั้นผมมองว่าทำไงก็แล้วแต่
ทำให้ผู้ใหญ่ รู้สึก ตื่นขึ้นมานะครับแล้วก็เยียวยาคน
แล้วก็ทำขั้นตอนทางราชการให้มันรวดเร็วกว่านี้หน่อยเพราะการสู้คดีกัน
ติดคุกติดตารางแล้วก็สู้คดีกันนานมันไม่เป็นประโยชน์
ผลประโยชน์กับประชาชนนั้นผมก็ยืนยันว่ายังมั่นใจว่า
คนนี้น่าจะเป็นแพ้อีกหนึ่งตัวที่เกิดขึ้นในประเทศนี้ ต่อให้เขามีข้อมูลละเอียดแบบนี้นะ
เขาบอกเขาไปตรวจสอบด้วยนะพี่มาร์คอ้าว ก็ คือวันนี้นะคนที่
วันนี้ตำรวจแน่นอนอยู่แล้ว ใครจะบอกตัวเองเร็วไม่มีอยู่แล้วใช่ไหมต้อง
ตัวเองดีตัวเองทำถูกต้องใช่ไหมครับแต่วันนี้มันมีคนที่เข้ามา
มันเป็นคนลื้อคดี ใช่ไหมแล้วก็มีตัวละครโผล่มาหนึ่งตัว
คือ ผมบอกใครมาจ้างผมติดคุกเนี่ย
เท่าไหร่ผมก็ไม่เอาอยู่แล้วนี่ ครูป่ะ
ใช่ไหมแล้วถามว่าเงินเยียวยาจากรัฐบาลมันเยอะขนาดนั้นเหรอ
ใช่ไหมผมดูว่าเงินเยียวยาวันละเท่าไหร่เอาตอนนี้ไอ้วันละห้าร้อย ปีนึงก็เท่าไหร่แสนกว่าบาท
แล้วถามมันคุ้มไหมกับชีวิตที่ต้องเสียไป
ชื่อเสียงเกียรติยศทั้งต่างนาบอกมันไม่ใช่

ถามถามอีกแบบถ้าสำนักงานตำรวจแห่งชาติไม่เด็ดจะแถลงข่าวเหรอ

ใต้ฟ้าเมืองไทยไม่มีอะไรที่ตำรวจไทยทำไม่ได้
ดิฉันกลับมาสั้นพี่อัด
ตำรวจทำอะไรก็ได้ก็ยังมีคนเชื่อแบบนี้อยู่
คือสังคมตำรวจมันเป็นต้นทุนต่ำอยู่แล้วนะครับ
เมื่อมันทำอะไรก็แล้วแต่ตำรวจย่อมถูก
คนเกลียดชังอยู่แล้วเบื้องต้นเป็นต้นทุนเดิมนะ
ผมเองผมสู้กับตำรวจมาหลายปี
ผมบอกได้เลยว่าคดีนี้ผมขอสวนกระแส

แต่ผมอยากเห็นเนี่ยขบวนการเนี่ย

แค่นั้นเองนะครับผมถึงเริ่มมาสืบค้นนะครับ
แล้วก็สุดท้ายก็เราส่งทีมงานทั้งหมดสี่ชุดเนี่ย

แล้วผมเองก็ลงพื้นที่ไปสองวันนะครับ
ผมมั่นใจว่าคดีนี้ครูเนี่ยไม่ใช่เป็นแพ้เป็นแกะ
นี่เทขนาดนี้เนี่ยประกาศถ้า
ถ้าไม่ได้เป็นอย่างที่ตัวเองเชื่อและประกาศเอาไว้

ปิดชมเราไม่พอยังเสียเดิมพันธุ์ด้วย
แล้วก็ที่สำคัญคือยินดีเข้าเรือนจำทันที

แค่นี้ยังไม่พออะไรที่ยังเชื่ออีกว่า
คราวนี้ตำรวจน่ะอาจจะเป็นแพ้เดี๋ยวกลับมา

แล้วก็ที่สำคัญเดิมพันขนาดที่ว่า
นอกจากเสียเงินแล้วปิดชมรมแล้วเข้าคุกด้วย
พี่อาจรับงานตำรวจหรือเปล่า โอ้
รับอะไรมีแต่ตำรวจเกียรติผมทั้งประเทศ
เพราะผมทำอะไรผมก็สู้กับตำรวจมาหลายปี

จริงคืออย่างที่บอกว่าเราสงสัยเพื่อนครู
ที่บอกว่าไปสืบค้นจนเจอรถในสับในป่าเนี่ย
ผมเจอยังไงว่าปีห้าสองรถมันไม่มีแล้ว

ย้ำอีกทีนะที่พี่อัดอ้างเนี่ยนะคะ
คือทีมงานของพี่อัดเนี่ยไปเจอว่ามีคนซื้อรถคันนี้
ตั้งแต่ก่อนปีสี่แปดปีสี่แปดคือปีที่เกิดเหตุรถชนคนตาย

เพราะฉะนั้นกำลังจะบอกว่าทั้งหมดที่ไม่ว่าจะเป็นชื่อเสิร์ช
หรือว่าชื่อสับวาปีออกมายอมรับก็แล้วแต่เนี่ย
ทีมครูทั้งหมดนี่แหละอุปโลกหมด
กำลังจะกล่าวหาครูว่าครูอยู่ในทีมนี้เหรอ?
ผมบอกว่าขบวนการที่ตอนนั้นทำกันครูติดคุกอยู่ นะครับตอนปีห้าเจ็ด ขบวนการนี้ทั้งหมดนี่แหละอุปโลกมาออกสื่อช่องหนึ่งว่าเขา ค่ะ
เนี่ยไปเจอรถ ของนายศัพท์เนี่ยในป่าละเมาะแล้วก็ไปล่อซื้อแล้วก็เลี้ยงเหล้าจนนายศัพท์สารภาพว่า
ชนคนตายแต่ความจริงคือรถคันนี้
มันถูกขายไปตั้งแต่ปีสี่เจ็ดนะครับ
ให้กับผู้ใหญ่บ้านและผู้ใหญ่บ้านไปขายให้กับพี่คนหนึ่งที่อุบลรัชธานี
แล้วเอกสารทำอะไรเรียบร้อยว่าไม่ใช่ชื่อสับวาปีไหมคะ
ชื่อเป็นชื่อสับวาปีแต่ว่าไปผู้เสียภาษี
เป็นของพี่คนนั้นที่อยู่ที่อุบลรัชธานี
อันนี้มีหลักฐานครบถ้วนเดี๋ยวเขาเปิดมารับรองว่าชัดเจน

เขามั่นใจขนาดนี้ ก็ไม่เป็นไร
คือเขาก็ไม่ใช่คนที่ตำรวจรักเท่าไหร่นะเอาตรงๆนะคะ
พี่ก็อยากรู้ความจริงเหมือนกันมันจะมีอะไรเสียหาย
นี่ว่าวันนี้เราตั้งใจว่าจะเอาเงินนี้ไปช่วยประชาชนใช่ไหมครับ

ถ้าเกิดโอเคพี่คนนี้เป็นคุณครูจอมทรัพย์นี่เป็นเด็กเลี้ยงแกะ

งั้นจะเอาเงินนี้ไปทำอะไรก็ได้ที่เป็นประโยชน์สังคม

นี่การที่เขาอธิบายมาทั้งหมดเนี่ยต่อให้เขาเป็นคนที่ไม่ได้รักตำรวจ

ไม่ได้ทำให้พี่มาร์ครู้สึกว่าเฮ้ยมันมีน้ำหนักมากขึ้นเลยเหรอ?

เพราะว่าอะไรเพราะว่า ชีวิตประชาชนอย่างผมนะครับ
ทุกวันที่เสพมานะครับมันมีกี่คดีแล้วที่เกิดขึ้นมานะครับนะ
ตั้งแต่คุณหญิงกำมารอเอาตำรวจเอาคนบริสุทธิ์ไปติดคุก
หน่วยงานรัฐก็ไม่ได้มีการเยียวยาอะไร
คนที่ทำผิดก็ยังลอยนวลอยู่ตำรวจก็ยังจะลอยนวลอยู่
ดังนั้นแล้วมันมีไม่รู้กี่คดีที่เกิดขึ้นมาใช่ไหมครับ
แล้วบางคดีเนี่ยรถชนคนตายเนี่ย ก็ไม่เคยมีใครติดคุกมาก่อน
ตายเกลือนทางด่วนก็ไม่ติดใช่ไหมครับ
แต่วันนี้เคสนี้มีคนติดคุกมันเกิดอะไรขึ้น
แล้วผมรู้ว่าการกระบวนการเนี่ยผมก็เคยไปต้องคดี
ข้อมูลนี่คนที่แพ้เนี่ยวันนี้มาขอความช่วยเหลือนี่เป็น
เพียบเลยว่าพี่ผมก็แพ้นะอดีตแพ้
สู้คดีสิบปีกว่าจะจบสามศาล แล้วชนะมา ชนะมาแล้วไม่ได้อะไร
คือชีวิตที่พังทลาย พี่มาร์คคือที่ไม่เชื่อเนี่ย
เพราะเป็นตำรวจที่ไม่เชื่อเพราะไม่เชื่อตำรวจใช่ไหม
ไม่เกี่ยวกับคดีหรือเปล่า ก็ไม่รู้แหละผมไม่เชื่อตำรวจด้วยส่วนหนึ่ง
คดีนี้ผมก็มองว่ายังไงผมก็เชื่อครูน่าจะยังเป็นแพ้
ผมยังมั่นใจครูเป็นแพ้อยู่ เชื่อ เดี๋ยวจะหาว่าดิฉันแบ่งฝากนะคะ
คือว่าที่ไม่เชื่อเนี่ยคือส่วนหนึ่งคือการทำงานของตำรวจตามสถิติแล้ว
ทำให้เราไม่เชื่อ แล้วก็ที่สำคัญครูน่ะ ใช่ครับ
ร้องผ่านกระทรวงยุติธรรมแล้วก็ ดี เอส ไอ ด้วย ใช่
น้ำหนักยังให้ไปที่สองหน่วยงานนั้นอยู่ถูกไหมคะ เอานี้คุณจอมขวัญคิดง่ายๆนะ
คนเราเนี่ยนะ สู้คดีถึงสามศาลมาแล้วนะครับ
ก็ยังไม่ยอมจบอะใช่ไหมครับก็ยังคิดว่าตัวเองบริสุทธิ์อยู่
มันมีไหม คนที่แถลงล่าสุดคือพลตำรวจเอกปัญญามาเม่นจเรตำรวจแห่งชาติ
ระดับผู้ใหญ่ขนาดนี้แถลงถ้าไม่จริงเนี่ย
เอางี้งานเนี่ยถ้าเกิดเป็นแพ้จริงอะ
กระบวนการยุติธรรมประเทศนี้ต้องมีการสังคายนาครั้งใหญ่
ผมถึงอยากได้คำตอบ ใช่ไหมครับว่า
เอางี้ถ้าตำรวจแพ้นะ มันต้องมีคนลาออกนะ
จะมาทำเฉยไม่ได้แล้วเพราะว่าประเทศเราไม่พัฒนาเพราะว่าบางที
ผู้หลักผู้ใหญ่ทำผิด หรือว่าตำรวจทำผิด
ทำไมแค่ย้าย ใช่ไหมครับทำไมประชาชนแค่เป็นผู้ต้องสงสัยเนี่ย
ถูกจับแล้วต้องมีการประกันตัวนะ
ทำไมตำรวจทำผิดย้าย แล้วทำไมถามให้ผมถ้าผมอยู่จังหวัดนี้
แล้วคุณเอาคนที่ทำผิดในจังหวัดนี้ย้ายมาจังหวัดผม
คุณก็คิดผมเป็นชนประเทศไหนผมเป็นคนชั้นไหนของประเทศนี้
ด้วยความเชื่อที่พี่มาร์คอธิบายมาพี่อัดคือเอาตรงนะคะ
คือก็ยังมีคนเชื่ออย่างพี่มาร์คอยู่นะคะแล้วก็บอกว่า
ตำรวจไทยถ้าจะทำก็ทำอะไรก็ได้คือความเชื่อนี้มันยังมีอยู่นะ
จริงคือตำรวจนะครับผมเรียนอย่างนี้เลยว่าผมก็เชื่อเหมือนพี่มาร์ค
พูดตรงว่าตำรวจเนี่ยมันเป็นที่คนนะไม่ใช่เป็นที่องค์กร
แต่ว่าส่วนหนึ่งคือเอาคดีนี้ก่อนคดีนี้เมื่อวานนี้ผมลุ้นใจ
ใจแทบขาดเลย วันสำคัญของครูเนี่ย เมื่อวานวันสำคัญ
ศาลนัดเนี่ยผมอยากให้ทุกคนมาขึ้นศาล เพราะเมื่อวานนี้คือถ้าขึ้นศาลว่า
จะโดนข้อหาเบิกความเท็จนะ โทษมันจะได้หนัก เบิร์นเขาไม่ยอมมาขึ้นศาล
เพราะนกรู้ เพราะว่าเมื่อวานเนี่ยครูเนี่ยยื่นพยานไว้ตั้งหลายปาก
ไม่มาเลย สิ่งเมื่อวานนี้ที่เราลุ้นกันเจ้าที่ลุ้นกันทุกคนลุ้นกันหมดเนี่ย
คือให้มาขึ้นศาลเพราะจริงจริงเราได้ข้อมูลมาเนี่ย
กระทั่งวันนี้มีท่านสวเนี่ย
ที่บอกสับวาปีไปสารภาพเนี่ย ให้สวรับรู้ ทุกคนทั้ง
ทุกขบวนการนี่แหละคือมาอยู่ไปบ้านท่านสวมา
ว่าผมเสริมนิดนึงที่ที่เมื่อกี้พี่มาร์คบอกว่า

ผมได้คุยกับท่านพันธมตโทอภิมุก
ซึ่งเป็นเจ้าของทำสำนวนคดีนี้
ท่านบอกผมเลยว่าขบวนการเนี่ยมาหาท่าน

โดยเอาบันทึกประจำวันที่นครพนมมา
บอกว่าในสับวาปีเนี่ยคือเป็นผู้ต้องหาตัวจริง
จึงมาให้พันตำรวจโทพิมุกเนี่ยบันทึกปากคำ
พอท่านบันทึกปากคำเสร็จปั๊บท่านก็ส่งมาให้ที่

ส่วนลูกหนี้ก็ทำเรื่องถึงท่านรองดุษฎี

กระบวนการตรวจสอบของกระทรวงยุติธรรมเนี่ย

กระทรวงยุติธรรมเนี่ยถ้าเกิดว่ามีแบบครูจอมทรัพย์เนี่ย

ผมถามว่าวันนี้ถ้าเกิดว่าเป็นแกะล่ะ

เดี๋ยวคือแต่กระทรวงยุติธรรมเขาก็

ดีไอทำไมไม่บูรณาการกับทางตำรวจ

กระบวนการเนี่ยผ่านศาลมาถึงสามศาล

ครูผ่านขั้นตอนการต่อสู้
ตั้งแต่ชั้นสอบสวนยันถึงชั้นศาลตีกา

จ้างอาจารย์วันชัยเนี่ย

นะไปเป็นทนายความให้

ครูเนี่ยเป็นแพะตรงไหน
ถ้าครูเนี่ยสุดท้ายเนี่ยนะ

ทำไม

เขามีกองหนุนกองเชียร์เยอะนี่ใช่ไหม

เชียร์เอาใจช่วยเชียร์ช่วยครู

ตำรวจเนี่ยวันนี้ความน่าเชื่อถือต่ำมาก

ไปดูได้เลยผมว่าวันหนึ่งไม่ต่ำกว่าสิบคลิป

อย่างที่ตำรวจเขาบอกว่าเขามีหลักฐาน
รอวันแถลงแค่นั้นเนี่ยนะคะ
พี่มาร์คจะออกมาขอโทษตำรวจไหม?

ถ้าเกิดออกมาอีกแบบ

ก็จะเอาดอกไม้ไปกราบเท้าครูเลย

ใช่ผมลูกผู้ชายพูดคำไหนคำนั้น
แล้วผมพร้อมที่จะเข้าคุกได้ตลอดเวลา
ถ้าสิ่งที่ทำมันไม่ใช่เรื่องจริง

คือแล้วแต่ว่าแต่ละท่านคิดแบบไหนไว้
คือวันนี้ต้องบอกก่อนว่าสิ่งที่ผมทำเนี่ย
ไม่ได้ทำเพื่อตำรวจนะครับ

ทำไมรู้เยอะล่ะรอบนี้ทำไมรู้เยอะ
เพราะเราลงพื้นที่เราลงพื้นที่มาเจ็ดวัน

แต่อีกสิบเปอร์เซ็นต์คือตำรวจที่แย่

นี่ก็คือผมดำเนินคดีเขาในข้อหาฟ้องเท็จเบิกความเท็จเนี่ยผมก็ฟ้องเขา ตำรวจจราจรที่รังแกประชาชนผมก็ฟ้อง พี่มาร์ค พี่มาร์ครู้สึกว่าตอนนี้มันเป็นการห้ำหั่นกันของการทำงานของหน่วยงานรัฐกันเอง

ผมอยากให้ประชาชนเขามีส่วนร่วม
นะครับวันนี้ผมอยากให้ประชาชนตื่นตัวเรื่องพวกนี้
นะเพราะทุกวันนี้นะเราจะรอให้ใครมาแก้ไขไม่ได้

ถ้าเรามองย้อนกลับไปนะมันมีประเด็นเกิดขึ้นไม่รู้กี่ครั้ง

หลายคดีที่มีการจับแพ้จริง

การเยียวยาที่ชักช้าแล้วก็ไม่ทันการ

ผมไม่เคยเห็นมีคนไหนที่แสดงอาการเป็นทุกข์เป็นร้อน

จะแพ้ผมไม่มีเสียเลยนะวันนี้
ผมมีแต่ได้กับได้นะครับ
เพราะว่าอย่างน้อยประชาชนตื่นตัวขึ้นมา
แล้วลุกขึ้นมาปกป้องสิทธิของตัวเอง

นะต้องเฮ้ยวันนี้ถึงเวลาที่ประชาชนไม่ยอมไหมนะ

ถ้าเกิดวันหนึ่งมีสงครามระหว่างประชาชนกับตำรวจ

สมัยก่อนนี่ครับตำรวจเดินเข้ามา

ว่าบ้านสมัยรถสมัยโบราณมันไม่มีแอร์ใช่ไหมครับ

ว่าถนนเส้นไหนมีด่านเยอะรู้สึกอุ่นใจ
แต่เดี๋ยวนี้ วิ่งด่านไหนด่านเยอะ

ใช่ไหมครับเพราะว่าการตั้งด่านวันนี้มันไม่ได้
คุณจะเอาใบสั่งเนี่ยใช่ไหมมันไม่ใช่ ฉะนั้นบอกว่าสิ่งเนี้ย อ่า
ผมต้องการเรียกร้องให้ผู้หลักผู้ใหญ่
ตำรวจมีอะไรที่เด็ดที่สุดแล้วที่จะมัดให้เห็นได้ว่านี่แหละ
ที่ออกมาแถลงว่าเป็นขบวนการ ก็ตอนนี้มันก็เป็นขบวนการอยู่แล้ว
เพราะว่าผู้ต้องหาทั้งหมดมีหกคนณขณะนี้มีอย่างน้อยหกคน
นี่นี่เหมือนมียศมีตำแหน่งกับเขาด้วยเลยนะ
ใช่คือวันนี้มันชัดเจนแล้ว อ่า
ตอนแรกมันยังไม่ชัดเจนแต่วันนี้มันชัดเจนครบแล้ว
ตั้งแต่ท่านสวออกมาออกมาเปิดเผยข้อมูลเด็ด
แล้วก็ตัวที่เจ้าของรถเนี่ยที่ซื้อจากนายสับวาปีไปนะครับ
ก็เป็นหลักฐานที่มีใบเสียภาษีทุกอย่างมันก็เด็ดแล้ว
และที่สำคัญคือเราทราบมาอีกว่าหลังจากเกิดเหตุเนี่ย
มีการเอารถไปที่อู่ อู่หนึ่งนะ
ผมบอกได้เลยว่าทุกอย่างคือมันมีหลักฐานค่อนข้างชัดเจนแล้ว
ในกระบวนการนี้ทั้งหมดแต่สิ่งหนึ่งเนี่ย
วันนี้ผมผมก็ขอบคุณพี่มาร์คว่า ในในฐานะที่เป็นจิตอาสาเนี่ย
ในการรับบริจาคเนี่ยหรือว่าต่อสู้กับตำรวจเนี่ย
ผมเห็นด้วยเพราะว่าผมบอกได้เลยวันนี้
สำนักงานตำรวจแห่งชาติจะต้องปฏิรูปตำรวจ
เพราะว่าวันนี้คุณจะต้องทำให้เป็นตำรวจเนี่ยเป็นของเป็นที่พึ่งของประชาชน
หากวันนี้คุณให้ตำรวจมารับจ้างประชาชน

สักวันก็ต้องเกิดระหว่างสงครามประชาชนกับตำรวจ อืม
คดีนี้มันเป็นอุทาหรณ์หลายอย่าง
หนึ่งจะทำให้เห็นเลยว่าการเสพข่าวด้านเดียว
มันก็คือพอสุดท้ายเนี่ยมันไม่ใช่
คุณก็รับไม่ได้สุดท้ายครูก็ไม่มีที่ไม่มีที่ยืน
กูอาจจะผูกคอตายก็ได้ผมพูดตรงนะ
เพราะหลังจากที่ว่าความจริงปรากฏ
แล้วก็อีกส่วนหนึ่งก็คือว่าตำรวจเนี่ย

ไม่ว่าทั้งสองท่านจะประกาศอะไรไว้ในเพจของตัวเอง
แล้วก็มาประกาศต่อหน้ากันในรายการถามตรง
ก็แล้วแต่เนี่ยนะคะเรารอตามกันนะคะ
แล้วเดี๋ยวข้อพิสูจน์ต้องมีออกมาเพราะว่าคนไทยตามกันทั้งประเทศ

ดิฉันไม่ลืมนะทั้งสองท่านพูดอะไรในรายการนะคะ
วันนี้ขอบคุณพี่มาร์คค่ะขอบคุณพี่อัดค่ะ
คุณผู้ชมคะรอสองทุ่มคืนนี้
ผู้ชายที่คุณผู้ชมรอมาตลอดว่าเขา จะเลือกรักใครอยู่กับใคร
สำหรับวันนี้ลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ คุณผู้ชมคะ ถ้าไม่อยากพลาดชมรายการถามตรงๆกับดิฉันจอมขวัญเหลาเพชร อย่าลืมกด subscribe ไทยรัฐทีวีเอาไว้เลยนะคะ กดเลยตอนนี้ค่ะ subscribe ไทยรัฐทีวี